คือเขาบอกดารานักแสดงคนไหนกันนะที่ทำให้ หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล
หรือคุณชายอดำเนี่ย ผู้กำกับภาพยนตร์ไทยถึงกับเดือดขนาดนี้
อืมคุณชายอดัมก็โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กฮะ
รับงานอะไรแล้วไปรับงานทับคิวที่หลังสมัยนี้นักแสดงยิ่งใหญ่กันมากเลย
ทำรายงานคนอื่นกันตลอด หลังจากที่มี อืม
คลิปนี้ก็เอาแบบสั้นก็สะเทือนเหมือนกันนะ
มีหลายคนถามว่าเอ้าดาราคนนี้คือใคร อืม
เป็นนักแสดงเบอร์ใหญ่หรือเปล่าก่อนที่คุณชายอดัมจะคอมเมนต์ว่า
ไม่ไหวครับเบื่อเด็กสมัยนี้จำนวนมากเลย
พร้อมบอกด้วยว่าหมายหัวไว้แล้ว อืม วิถีของนักแสดงรุ่นใหม่โดยเฉพาะหนุ่มๆที่มีสื่อโซเชียลและ เอฟ ซี
ใครอะ ผู้ใหญ่ถึงกลัวงานทับคิวกันแบบนี้นี่เองถึงไม่ให้ลูกสาวรับงานเยอะจะวุ่นวายคนอื่น

ไม่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวไงหลุดออกมาที่แบบเบี้ยวคิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ใครแม่ ถ้าต่างประเทศ เขากล้าเหรอเด็กเด็กเด็กรุ่นใหม่กล้าไหมแม่ขนาดรุ่นแม่ไม่ กล้า เขาก็ไปทำอย่างอื่นที่มันได้เงินกว่าหาคนเล่นละครเล่น
หนังยากหนังยังพอมีนะแต่ละครทุกวันนี้ถ้าดังก็เขาไม่ใช่ว่าเขาอยากจะเล่นกันเนาะ ที่โพสต์เพิ่ม
เขาบอกว่านักแสดงระดับนี้นะความมีวินัยความอดทนในการทำงานสูงมากเลยครับ
เข้าใจเลยว่าทำไมค่าตัวถึงสูงเกือบจะสุดในวงการครับเพราะจ้างที่ทุ่มทุนให้สุดเลย
ถ้าเราจ่ายนักแสดงเมืองไทยสูงๆเลยเพื่อไม่ให้เพื่อให้ได้เวลาแบบนี้ผมเชื่อว่าบางส่วนก็ยอมลุยกับเรานะครับ
แต่ส่วนหนึ่งก็ไม่ลุยครับเคยลงทุนสูงสำหรับนักแสดงอยู่เหมือนกันแต่รับกลับมาทั้งผลบวกและผลลบ
แต่ส่วนใหญ่จะบวกนะครับดังนั้นเราก็อยากพยายามลงทุนกับทุกๆคนสูงขึ้นเพื่อให้ได้ งานที่ดีขึ้น อืม

ก็แบบถ่ายเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับแบบสารคดีอยู่แบบ
บนดอยบนเขากันหลายวันเลย
แกก็ทำงานแบบว่าชัดเจนใช่ชัดเจนจริงจัง
แต่นี่เหรอแม่กล้าสมมติเป็นนักแสดงใหม่หนูก็ไม่กล้าเบี้ยวนะ

ก็ค่าตัวนักแสดงใหม่จะไปสูงอะไรล่ะ
ใช่ไหมล่ะเขาก็พูดแล้วนักแสดงราคาตัวสูง
ก็บางทีก็ยอมลงทุนกับค่าตัวสูงแต่บางทีก็บวกกับลบ
เหมือนดาราถ้าจะเอาก็คือต้องยอมจ่ายไปเลยก้อนหนึ่งอะ
แล้วขอล็อกคิวไปเลยอะ ถูกต้องป่ะ อืม
แต่ถ้าเหมือนจะถ่ายเหมือนเมื่อก่อนแบบยาวไม่มี
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้แล้ว เขาไม่เอาแล้วเพราะว่าอะไร
มันเปลี่ยนไปแล้วอะทุกวันนี้อย่างเช่น
เพราะเมื่อก่อนบางทีเล่นละครอาจจะไม่ได้รู้แบบ
ว่ามันจะถ่ายจบเมื่อไหร่แต่เดี๋ยวนี้
แต่เดี๋ยวนี้ทุกคนก็พยายามผู้จัดก็พยายามที่จะแบบควบคุมแหละ
เพราะไม่งั้นพอมันยิ่งนานเท่าไหร่อะ มันมันมันเสียทั้งเรื่องของเวลา ก็ยิ่งเจ๊ง

แต่ถึงเวลาจริงนะถ้าเราจะช่วยประเทศไทย
ก็เหมือนที่น้องออกมาพูด ที่ขึ้น จริง วันนี้ทุกคนดารา
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา